สำหรับการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนายธวัชชัยนะคะ
ทำให้ต้องย้อนกลับไปดูเรื่องของคดี
ที่นายธวัชชัยเองเป็นผู้ต้องหา
นั่นก็คือการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินโดยไม่ชอบนะคะ

คุณผู้ชมคะในบางพื้นที่เนี่ยมีที่ดินเพิ่มมากขึ้น
กว่าที่ครอบครองจริงถึงกว่าสามร้อยไร่

ไทยรัฐทีวีได้สืบค้นคดีของนายธวัชชัย
ที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง
ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปช พบว่ายังมีเรื่องร้องเรียน
ที่ค้างอยู่จำนวนสี่เรื่อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพัน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปรากฏชื่อนายธวัฒน์อนุกูล
เจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดินเจ็ดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
ในข้อกล่าวหาร่วมกับนายทุนนำหลักฐานสคหนึ่ง
มาสวมออกโฉนดที่ดินในจังหวัดภูเก็ต
จำนวน ยี่สิบสอง แปลง แบ่งเป็นตำบลกำมะลาอำเภอกระทู้ สิบสอง แปลง

ตำบลลักษดาอำเภอเมืองจำนวนเก้าแปลง

หกหนึ่งสี่แปดสาม ถึง หกหนึ่งสี่เก้าหนึ่ง
และตำบลกรณอำเภอเมืองหนึ่งแปลง

โดยทั้งหมดเป็นการออกทับพื้นที่ป่าต้นน้ำลำทาน
ภูเขาและที่ดินสปก.
ในคดีนี้เริ่มต้นไต่สวนข้อเท็จจริงในปี สองพันห้าร้อย
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง
เพื่อเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณา
ยังเป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าในคดีนี้
นายธวัชชัยถูกร้องเรียนในชื่อนายธวัช
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่านายธวัชชัย
ได้เปลี่ยนชื่อมาก่อนหน้านี้
แต่ที่น่าสนใจและน่าตั้งข้อสังเกตมากที่สุดคือในปี สองพันห้าร้อย
นายธวัชชัยถูกกล่าวหาในคดีทุจริตออกโฉนดที่ดิน
และนสสามกโดยมิชอบด้วยกฎหมายจำนวนหกแปลง
ในอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงา
โดยมีพฤติการความผิดด้วยการออกเอกสารสิทธิ์เกินพื้นที่ที่ครอบครองอยู่จริงหลายเท่าตัว
ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดินชายทะเลมีมูลค่าที่สูงมาก
จากการตรวจสอบพบว่าในตำบลลำแก่นจำนวน สี่ แปลงประกอบด้วยโฉนดที่ดิน หนึ่งศู
แก้ไขเนื้อที่จาก สิบสี่ ไร่เป็น เจ็ดสิบ ไร่
โฉนดเลขที่หกแปดหกจากเจ็ดไร่เป็นสี่สิบเจ็ดไร่
โฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด จาก หนึ่ง ไร่เป็น สี่ ไร่
และโฉนดเลขที่ สองเก้า จาก สิบสี่ ไร่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่
ขณะที่ตำบลนาเตยมีสองแปลง
คือโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสอง จาก สิบเอ็ด ไร่เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ไร่
และโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแปด จากหนึ่งงานเป็น ยี่สิบสอง ไร่
ในคดีนี้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกสองคนที่ถูกกล่าวหาร่วมกับนายธวัชชัย
คือนายสนจิตสุขนิคมเจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดิน
และนายสักกรินสุขทิชนวัฒน์ช่างรังวัดที่ดิน
โดยคดีนี้อยู่ระหว่างการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนของปปช.
ในปีเดียวกันยังมีคำร้องกล่าวหานายธวัชชัย
ร่วมกันออกโฉนดที่ดินไม่ชอบจำนวนสองแปลง
ในตำบลกะรน อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
โดยในครั้งนั้นนายธวัชชัยกับพวกอีกสามคน
คือนายประจิมจันช่วยเจ้าพนักงานที่ดิน
นายสุภาพศักดิ์ศรีทวีเจ้าหน้าที่ที่ดิน
และนางดารุณีลูกจันทร์เจ้าหน้าที่ที่ดิน
โฉนดที่ดินเลขที่ หกห้าแปดหกเก้า ให้กับนางดารุณี
โดยนำเอาสคหนึ่งสำหรับที่ดินแปลงอื่น
ซึ่งอยู่คนละตำแหน่งมาสวมทับ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในปี สองพัน
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายธวัชชัยถูกกล่าวหาว่า
กระทำการทุจริตออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดิน
เลขที่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ตำบลกำมะลา อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ตโดยมิชอบ
โดยนำสคหนึ่งเลขที่ สามเจ็ดห้า ที่มีผู้ครอบครองอยู่แล้ว
ทับให้กับบุคคลอื่น
โดยคดีนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
ได้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการปปชพิจารณาแล้ว
แต่ที่ประชุมเห็นว่าควรที่จะสอบพยานเพิ่มเติม
เนื่องจากมีเอกสารบางส่วนได้สูญหายไป
แม้ว่าในวันนี้นายธวัชชัยจะเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งทำให้กระบวนการทางอาญาสิ้นสุดลงไปด้วย
แต่กระบวนการไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาคนอื่นในคดีเดียวกัน
ยังเดินหน้าต่อไป เสียชีวิตแล้วเนี่ย ไอ้กระบวนการทางอาญาเนี่ยมันก็มันก็สิ้นสุด นะ ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตแต่ผู้ถูกกล่าวหาร่วมรายอื่นยังมีชีวิตอยู่อันนี้กระบวนการมันต้องเดินต่อไปไหมคะ ก็ต้องดู ก็ต้องดู เพราะว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าที่
ของรัฐเกี่ยวข้องแล้วก็ต้องก็ต้องดำเนินการต่อไป คดีของนายธวัชชัยถือเป็นหนึ่งในหลายพันคดี
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของปปช.
และนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของกระบวนการสร้างความเสียหาย
ให้เกิดขึ้นกับทรัพยากรของแผ่นดิน
ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเจ้าหน้าที่รัฐ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน